ยังมีควายด้วยค่ะมีควาย มีควายค่ะ มีอะไรนะ
โอ้มีควาย อ้าวทำไมมาที่ผมล่ะ คุณไม่ได้ยินเหรอคะ ก็ดิฉัน
หันไปคุยกับคุณแต่อยากจะบอกว่าที่ไหน

ถูกต้องแต่ที่อุทัยธานีมันมีควายแปลกค่ะ
นี่ค่ะสองตัวนี้เลยแปลกทั้งคู่
อย่างตัวนี้ตัวนี้คุณผู้ชมหน้ามันจะแปลก
หน่อยคือจมูกมันจะแบบสั้นเหมือนหน้ายู่โดนบี้เข้าไปเนี่ย
มันชื่อว่าน้องมูมูนะคะเป็นควายแคระ
ส่วนอีกตัวหนึ่งใกล้กันเนี่ยเป็นควายเผือกชื่อว่าปานุไทย
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแหละว่ามันเป็นมายังไงนะ
ไปดูก่อนเพราะว่าที่ตรงนี้ทำไมถึงมีควายอยู่
คือเขาได้มีการจัดงานวันมรดกโลกห้วยขาแข้งขึ้น
ซึ่งแต่ละอำเภอเขาก็จะนำวัฒนธรรมความเป็นอยู่วิถีชีวิตแบบดั้งเดิม
มาจัดแสดงเป็นนิทัศกาลแบบนี้
อย่างของอำเภอทัพทันจะมีการจัดวิถีชีวิตแบบดั้งเดิม
ให้ได้ชมกันอย่างเช่นทำขนมโบราณนะคะ
หรือว่าครัวโบราณหรือว่ามีการ จำหน่ายซื้อข้าวซื้อของนะคะ
ของชาวบ้านรวมไปถึงมีการจำลองตลาดนัดโคกระบือด้วย
เห็นไหมบอกแล้วว่าน้องควายที่นี่ต้องมาโชว์ตัว

เป็นควายงามและควายแปลก เออนี่ไงนี่ไงนี่ไง อ๋อเหรอ
ควายแปลกตัวแรกนะคะเป็นควายเผือกเพศผู้
คือลักษณะงดงามตามลักษณะของควายไทยเลย

ชื่อว่าปานอุทัยนี่ตัวนี้ตัวนี้

อ๋อเหรอ อุ้ยเป็นล่ำเป็นสันตัวหนาตัวปึ๊กเจอเนี่ยเขาก็สวยด้วยนะคะ
อันนี้ก็งดงามแปลกตา
อีกตัวหนึ่งค่ะเป็นควายแคระ
นี่ตัวเล็กตัวดำเนี่ยนะคะ

ใช่ ดูสิคุณผู้ชมคือปากด้านบนกับด้านล่างมันไม่เท่ากันนะคะปากด้านล่างเนี่ยมันสบเกยออกมานะคะเวลา
มันเคี้ยวฟางมันก็จะมีหน้าตาท่าทางแบบนี้
บางคนบอกมันเหมือนหมาพันปั๊กเหมือนกันเนอ
เออก็ดูแปลกตาดีไม่เคยเห็น

มันก็น่าเอ็นดูตามภาษาควายแคระนะคะ
เคยมีคนสนใจควายสองตัวนี้แล้วนะ

อย่างเจ้าปานอุทัยควายเผือก
ติดต่อขอซื้อตัวละล้านสอง

ชั่วมูมูเนี่ยขอซื้อในราคาห้าแสน
ขายไหมให้เป็นผมผมขายเลย คุณคิดว่าขายไหมล่ะ
อย่างคุณน่ะนะคุณจะขายตั้งแต่ราคาเท่าไหร่ ผมร้อนเงิน ฮะ
สองหมื่นผมก็ขายแล้วผมร้อนเงิน
ช่วงนี้มีให้ยืมสักสองร้อยไหม โอ้ยี่สิบก็ไม่ให้หรอกค่ะ
แต่ว่าต่อให้ขายเสนอราคาเท่าไหร่นะ
คุณองค์อาจบอกไม่ขายจริงรักมันมากไงคุณ
และที่สำคัญคือตั้งแต่ได้เจ้ามูมูมาเลี้ยงนะ
ทำให้กิจการค่าขายดีมีกำไรตลอด
ก็เชื่อว่าเจ้ามูมูเนี่ยจะนำโชคนำลาบมาให้กับคุณองค์อาจ

ที่คุณทำหน้ามู่ตามเจ้ามูมูเหรอคะ?
ก็เผื่อจะมีค่าตัวพอกับมูมู คุณเติมเขาหน่อยไหมคะ
มูมูค่าตัวตั้งห้าแสน คุณอย่าไปเทียบกับมูมูเลย

คุณกำลังจะบอกใครคะ ไม่ได้บอกใคร

ค่ะค่ะต้องขออภัย

ที่นี่คือที่ที่ผมรักและผมชอบ

เดี๋ยวน่าจะมู่ยู่ยี่ไปกว่านี้